ปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม ที่เข้าไปตรวจค้น ห้าสิบสี่ จุดทั่วประเทศ
ซึ่งแนวทางการสืบสวนก็พบว่าบุคคลกลุ่มนี้ใช้ไทยเป็นฐานในการฟอกเงิน
ซึ่งปฏิบัติการเข้าจับกลุ่มจะเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากคุณวิมลวันธรรมภักดีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เกาะติดภารกิจนี้ครับ มันใหญ่กว่ามันใหญ่กว่า มันใหญ่กว่าชัยชนะนี่เด็กๆ เงินสกุลไทยและต่างประเทศรวมกว่า สามสิบ ล้านบาท
ท สมุดเงินฝาก สิบเจ็ด บัญชี ทองคำรูปพรรณและทรัพย์สินอื่นๆ มูลค่ารวมกว่า เจ็ดสิบ ล้านบาท เป็นของกลางที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติด
ยึดได้จากพื้นที่เป้าหมาย ห้าสิบสี่ จุดทั่วประเทศ
ซึ่งเป็นการขยายผลจากการจับกลุ่มผู้ต้องหาชาวมาเลเซีย
พร้อมยึดไอซ์สองร้อยแปดสิบสองกิโลกรัมในพื้นที่สะดาวจังหวัดสงขลา
การสืบสวนพบการทำธุรกรรมทางการเงินต้องสงสัย
นำเงินที่ได้จากการค้ายาเสพติดมาฟอกในลักษณะโพยกวน
ทั้งการให้กู้ การบันเทิง การ คาราโอเกะอะไรพวกนี้
โรงแรม รีสอร์ท ทุกอย่าง นะครับ
ปฏิบัติการชายสยบภัยรี หกสิบทับสาม
ภายใต้การคุมบังเหียนของพลตำรวจโทสมหมายกองวิสัยสุข
ผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด
เริ่มขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า เมษายน
โดยการสนที่กำลังร่วมสิบหน่วยงาน

ลักลอบใช้ไทยเป็นฐานบัญชาการลำเลียงยาเสพติด

ที่เป็นขบวนการสั่งซื้อและลำเลียงไอซ์สองร้อยแปดสิบสองกิโลกรัม
จากโรงงานผลิตในประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาในประเทศไทย
เพื่อเตรียมส่งต่อไปยังประเทศมาเลเซีย
ตามคำให้การของนายซางคิมสุยผู้ต้องหาที่ถูกจับ
และสารชั้นต้นเพิ่งมีคำสั่งตัดสินให้ประหารชีวิต

ทำไมวันนี้ตำรวจเขาถึงไม่เข้ามาจับเรา ไม่รู้ตรงนี้ยังงงอยู่
คือเราก็ปฏิเสธว่าเราไม่ได้เกี่ยวเรื่องของยาเสพติดใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวไม่เลย ไม่รู้ ใน

นั่นคือ
จากนี้ตำรวจยังเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมายในภาคใต้รวม สิบหก จุด
หลังพบว่าเป็นแหล่งฟอกเงินของกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด

ล้านบาทและมีบุคคลหลายอาชีพทั้งชาวไทยและต่างชาติอยู่ในเครือขายยา
นรก ส่วนผู้บงการรายใหญ่ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพื่อหาหลักฐานจับกลุ่ม
นี่เป็นครั้งแรกที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มกลุ่มทุนและกลุ่มฟอกเงินจากการ
ค้ายาเสพติด หลังจากที่ผ่านมาเน้นการจับกลุ่มลำเลียงยาเสพติด แต่ก็พบว่าไม่สามารถ
หมายที่ใหญ่กว่านายไซสนะแก้วพิมพาผู้ต้องหายาเสพติดชาวลาวคนสำคัญ
และอาจเชื่อมโยงถึงดาราศิลปินอีกหลายคน

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน